จากมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปซื้อไข่ไก่มาหนึ่งแพ็คนะฮะเอาไปต้มให้แมวกิน
ซื้อมาจากห้างค้าปลีกแห่งหนึ่งที่ชนบุรี เธอก็ตอกไข่ออกมา ค่ะ
มันกลายเป็นเส้นยึกยือยึกยือ เป็นเส้นยาวยาวเลยใช่ไหม
ไปโพสต์ในโซเชียลทุกคนก็บอกว่ามันคือพญาติ
เธอก็ไม่กล้ากินทำไมไข่จากห้างอยู่ในแพ็คมันถึงมีพญาติได้
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ เออโพสต์ไปปุ๊บล่าสุดวันนี้ห้างห้างเจ้านั้น
นะฮะ เขาก็เดินทางไปเอาตัวอย่างของไข่อันนี้ครับ โอ้นี่ใช่ไหมคะคุณ
เอาไปตรวจสอบก็คือเทสโกโรตัสนะฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่เมื่อวานคุณผู้ชมคนที่โพสต์เนี่ยคือนางสาวรังสิยาสารอุปถัมภ์
อายุสามสิบสี่ก็เป็นชาวชนบุรีนะโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวตั้งคำถาม
ว่าทุกคนช่วยดูทีมันคืออะไรมันมาจากไข่ใช่ไหม
พร้อมเผยภาพไข่ไก่ที่มีลักษณะเส้นหยักยาวคล้ายกับพญาติ
คนในโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันมาได้ยังไง
นะความสะอาดความสุขอนามัยมันอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะฮะ
เธอก็บอกว่าเธอซื้อไข่ไก่หนึ่งแพ็คมีหกใบต้องการเอาไปต้มให้แมวกิน
เฉพาะไข่แดงแล้วก็ต้มไปสองใบพอถึงเวลาก็แกะออกมา
อ้าวมันไม่มีไข่อะมันกลายเป็นเส้นหยักแบบนี้คล้ายกับพญาติอะ
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ถามคนในโซเชียลถามผู้รู้
ทุกคนก็บอกว่านั่นคือพญาติก็เลยเก็บไข่อันนี้ไว้
เตรียมให้สัตวแพทย์ตรวจสอบว่ามันคืออะไร
นะพร้อมกับนำไข่ไก่เอาไปที่ห้างที่ซื้อมาดูด้วย
มาช่วงสายวันนี้ครับผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปพบกับเขา
คือคุณรัชพลเดินทางมาพบกับผู้เสียหาย
นำไข่ไก่ไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง
นางสาวรังสิยาก็บอกว่าหลังจากโพสต์เรื่องราวนี้ไป
ก็มีทางสำนักงานใหญ่ของห้างเองติดต่อสอบถาม
แล้วก็ขอนำตัวอย่างไปตรวจสอบ
ซึ่งสิ่งที่เธอโพสต์ไปเนี่ยเพียงแค่อยากถามคนที่รู้ว่ามันคืออะไร

ตัวเองเนี่ยไม่อยากทำให้ใครเสียชื่อเสียง
แค่อยากจะหาทางป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ตัวแทนของเทสโกโรตัสนะฮะคุณรัชพลก็บอกว่าหลังจากทราบเรื่อง
บริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ

ให้ไปรับตัวอย่างไข่ไปตรวจสอบหาต้นต่อของสาเหตุที่มันเกิดขึ้น
พร้อมจะตรวจสอบฟาร์มไก่ด้วยว่ารับมาจากไหนทำไมถึงมีแบบนี้
เพื่อวางในทางการป้องกันไม่ให้เกิดกับลูกค้าอีกครับ
กันใหญ่ผมไปตรวจแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าฝ่ายพยาธิที่ติดต่อทางคุณเมย์มา ทางติดต่อทางคุณเมย์มาเขาจะขอแบ่งไปตรวจเพื่อจะว่าให้เชื้อทั้งสองอย่างเนี่ยมันว่าเป็นตัวเดียวกันไหมตรวจเหมือนกันหรือเปล่า
หนังสือชี้แจงบอกว่าในขณะนี้ครับ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ทุกชิ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์อาหารและก็มีมาตรการที่เข้มงวดในการควบคุมกระบวนการผลิต
นอกเหนือจากมาตรการด้านความปลอดภัยแล้วแล้วก็คุณภาพของประเทศไทยแล้ว
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเพื่อชี้แจงให้ทราบกันต่อไปนะครับ